เรื่องของความรู้ใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันเหมือนกัน
โดยเฉพาะแฟนหรือแบบสามีภรรยาถูกไหม

เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคุณก็ต้องจัดถูกไหมคะ
เพราะว่าเสื้อผ้าไม่ค่อยจะมีใส่อะค่ะก็คงไม่
ตรงนี้ อ่า คุณชิสาครับ อันนี้คุณสามีเขาไล่เมียออกจากบ้านเหรอครับ ค่ะ ค่ะ
โอ๊ย เขาบอกว่าเสื้อผ้าไหนบอกไม่มีใส่แล้วนี่อะไร
คือภรรยาเนี่ยอยากจะไปช้อปปิ้งบอก
ตัวเองเขาอยากซื้อเสื้อผ้า

ไม่มีอะไรใส่แล้วเนี่ยอยากซื้อเสื้อผ้าพาเขาไปซื้อเสื้อผ้าหน่อย

ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ยังไม่เคยมีสามี

ไปดูดิในตู้เสื้อผ้านะมันไม่พอใส่ตรงไหน

เต็มจนล้นขนาดนี้จะบ้าเหรอ
บ้านไหนเป็นหรือจริงไม่ต้องไม่ต้องสามีภรรยาก็ได้เอาสาวโสดอย่างเราก็ได้เหมือนกันนะ

ไม่เข้าใจดิฉันรู้ ว่าคุณชนะไม่เข้าใจ
ไม่ต้องเข้าใจหรอกเรื่องบางอย่างไม่ต้องเข้าใจหรอก
เรื่องของผู้หญิงผู้ชายมักจะไม่เข้าใจเสมอนะคะ